เขาเลี้ยงน้องหมาไว้สิบตัวถูกคนใจร้าย
เอายาไปเบื่อมันตายไปแปดครับอีกสองตัวร่อแร่นอนรอความตายอยู่นะครับ นางสาวละไมพรบุญประเสริฐ
พร้อมกับเล่าให้ฟังกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นบอกว่า
อยู่บ้านหลังนี้กับลูกชายมากว่าสิบปีแล้วและเลี้ยงหมาไว้สิบตัว
จนกระทั่งกลางดึกคืนก่อนคือวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ยเลิกงานมาจากการทำครัว
ในโรงงานแห่งหนึ่งพอกลับถึงบ้านเอ๊ะหมาสิบตัวหายไปไหนไม่เจอสักตัว
แต่ได้ยินเสียงหมาหมาเห่าอยู่หลังบ้านครับก็ออกไปดูเห็นหมาวิ่งมา
โอ้โหน้ำลายฟูมปากทั้งขี้ทั้งถ่ายทั้งอาเจียนเต็มไปหมดเลยครับ
ก็รีบไปช่วยกันเอาไข่ไก่ผสมน้ำมันพืชไปกรอกปากหมา
หวังจะช่วยชีวิตในการล้างพิษนะฮะแต่สุดท้ายตายไปแปด

ก็เลยไปแจ้งกับอบตบ่อวิน
แล้วก็รีบนำซากหมาแปดตัวไปฝัง
ลูกชายก็เดินไปสำรวจรอบบ้าน
จานใส่ข้าวกับเครื่องในไก่
คลุกยาเบื่อวางเอาไว้ห่างจากบ้านสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ก็ไม่รู้ว่านะว่าเป็นฝีมือใครนะฮะ
แต่ว่านางสาวละมัยพรเนี่ยนะฮะ

บอกว่าถ้าหมาเขาไปทำให้เดือดร้อนรำคาญ

ไม่น่ามาทำร้ายกันให้ทรมานแบบนี้ด้วยยาพิษ

แต่ขอให้เวรกรรมตามไปถึงคนร้ายเองละกัน
สุดท้ายน้องหมาก็ตายไปแปด

แต่ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นฝีมือของใครนะครับ